บอกว่าถ้ายังคงฝืนทำจะรวมตัวขับไล่ผู้ว่าด้วยนะฮะบรรยากาศเมื่อวานมีรองผู้ว่าไปรับหน้า
แต่ก็ถูกโหไล่ด้วยนะฮะชาวบ้านนับ หนึ่งพัน คนจากตำบลนาผือ
อำเภอเมืองอำนาจเจริญแล้วก็จากตำบล เสนางคณิคมนะฮะ
ตำบลนาเวียงของอำเภอเสนาคานิคมแล้วก็อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับ
รวมตัวกันอยู่ที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัด
พร้อมเครื่องขยายเสียงแล้วก็ป้ายคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้ากำจัดขยะ
มีการโหไล่มรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ไปเข้าเจรจาด้วยแล้วก็
พยายามอธิบายข้อดีข้อเสีย
ชาวบ้านบอกว่าไม่ฟังยื่นคำขาด
หากไม่ยุติจะรวมตัวกันขับไล่ผู้ว่านะครับ
นายวิรัติสุขกุลหนึ่งในแกนนำก็บอกว่า
ก่อนหน้าที่จะมีการดำเนินโครงการเนี่ย
ก็มีการทำประชาพิจารณ์แล้ว
แต่ว่าตอนนั้นมีชาวบ้านเพียงสี่ร้อยคนไปร่วมลงความเห็น
ทั้งที่ในพื้นที่ที่มันควรจะมีผลกระทบ

ทำไมไม่ให้ทุกคนร่วมทำประชาพิจารณ์
ทำไมเอาสี่ร้อยคนไปทำแล้วมันจะบ่งบอกอะไรได้
แล้วเกรงว่าจะเดือดร้อนจากโรงไฟฟ้าดังกล่าว
จากว่ามีการนำขยะมหาศาลไปเผาในโรงงานแห่งนี้
ขยะก็แล้วการเผาก็แล้วทำยังไง
มันต้องมีมลพิษแน่นอนมันต้องมีเสียงแน่นอน
มันต้องมีกลิ่นมันต้องมีน้ำอื่นตามมามากมาย

นายวงเทพเข็มวิรัติเนี่ยก็เดินทางไปรับหนังสือจากกลุ่มต่อต้าน
ไม่เอาโรงงานโรงไฟฟ้ากำจัดขยะ
แล้วก็พยายามอธิบายถึงความจำเป็นที่ต้องมีโรงไฟฟ้ากำจัดขยะ
แล้วเชิญชวนให้ชาวบ้านมาใหม่

พาไปศึกษาดูงานโรงไฟฟ้ากำจัดขยะที่ขอนแก่นกันหน่อย

แล้วไปดูว่ามันข้อดีข้อเสียยังไงมันจะมีมลพิษไหมมีเสียงไหมมีกลิ่นไหมมีน้ำน้ำเสียไหม
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็รับเรื่องร้องทุกข์ของชาวบ้านไป
แล้วก็จะไปหารือกับท่านผู้ว่าต่อไปนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับ